ไปดูภารกิจที่ไม่เครียดอมยิ้มได้ของท่านนายกกันบ้างดีกว่า
นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีได้เปิดตลาดพมตลาดน้ำใจวิถีไทยผดุงข้างทำเนียบรัฐบาลนะคะ
ก็มีการออกร้านค้าจำหน่ายสินค้ากว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า
พร้อมกับได้ซื้อลอตเตอรี่แจกจ่ายให้กับรัฐมนตรีที่มาร่วมงานคนละหนึ่งใบด้วยค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานพมตลาดน้ำใจวิถีไทยผดุง
ภายใต้แนวคิด โอกาส เกียรติ กำลังใจ คนไทยรักและเกื้อกูลกันค่ะ
ก็จัดโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อมอบความรัก คืนความสุข สร้างคุณค่า แล้วก็โอกาสให้กับประชาชนทุกกลุ่ม
รวมไปถึงได้กระจายสินค้าสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน
ซึ่งภายในงานค่ะมีการจัดนิทรรศการการออกร้านจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์กว่า หนึ่งร้อย ร้านค้าค่ะ
โดยนายกรัฐมนตรีนะคะกล่าวว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญและโอกาสกับทุกๆคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้พิการนะคะ ที่แม้ว่าจะพิการแต่ก็สามารถทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมได้ในหลายด้าน
พร้อมขอให้กับผู้ประกอบการเนี่ยสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้า
ซึ่งรัฐบาลค่ะจะช่วยส่งเสริมด้านการตลาด
เพื่อให้มีการเติบโตขึ้นโดยเฉพาะตลาดท้องถิ่นนะคะ
จากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินชมบูธสินค้าที่อยู่ในตลาด
พร้อมกับรัฐมนตรีหลายคนเลย
ซึ่งระหว่างที่นายกเดินชมสินค้าอยู่เนี่ย
ก็ได้เดินไปดูร้านขายลอตเตอรี่ลุงตู่
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ชุด สิบ ใบ

ให้กับรัฐมนตรีที่มาร่วมเปิดตลาดคนละหนึ่งใบด้วยนะคะ

มีกลุ่มประชาชนก็มายืนให้กำลังใจท่านนายกกันเยอะเลยล่ะ

แล้วก็ขอกอดนายกหน่อยนะคะ

ขอให้เป็นกำลังใจให้ให้ปฏิรูปให้สำเร็จ
จะเป็นลมหายใจแล้วก็กำลังใจแบบนี้ต่อไป
เพื่อที่จะช่วยนายกรัฐมนตรีของเราค่ะ